อีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดอุทัยธานีครับไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายลอตเตอรี่ ค่ะ พี่ขายลอตเตอรี่ยังไงงวดวันที่หนึ่ง ใช่เด้ตรงเนี้ยเปิดกล้องวงจรไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม ดูดิของผมไม่ไม่มีของผมไม่มีแผงนี่ผมไม่

เรื่องของการซื้อขายลอตเตอรี่
แต่คนที่เขาพยายามจะเอาลอตเตอรี่ไป ยื่นคืน

เขาบอกว่าเป็นลอตเตอรี่ที่มันไม่ตรงปกไม่ตรงงวด

แต่เรายังไม่ได้ฟันทงนะว่าใครผิดใครถูกนะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณตลาดน้องช้าง
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี

ในภาพจะเห็นว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งกำลังไปพูดคุยกับพ่อค้าขายลอตเตอรี่คนนี้
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเหมือนกับโดนหลอก
หลอกซื้อลอตเตอรี่ที่มันไม่ตรงกับงวดที่กำลังจะออกไง
อ้าวคลิปนี้มันเผยแพร่ออกไปหลายคนก็

ทำไมพ่อค้าคนนี้ ตอนแรกก็บอกว่าไม่ได้โกง
สักพักบอกว่าเอาให้จบเรื่อง

สรุปว่า แบบนี้มันเป็นการยอมรับไกลหรือเปล่า
ว่ายอมขายลอตเตอรี่ที่มันไม่ตรงงวด
ก็คือเอาลอตเตอรี่เก่ามาขายให้แบบนี้หรือเปล่า
อะไปลองฟังเสียงของเจ้าของคลิปว่า

แล้วมีปากเสียงกับพ่อค้าอย่างไรกันบ้างครับ
ป้าเราอะค่ะไปเจอกับแผงลอตเตอรี่เขามาเดินขายอะค่ะ
ทีนี้พอขาย อ่า ป้าเราจะเอาอีกเลขหนึ่งจริงๆอะ
แต่ว่าเขาไม่มีแล้วเขาก็เดินกลับมาอีกรอบ

แล้วก็บอกกับป้าเราว่าเลขนี้เลขดัง
ขายใบละร้อยยี่สิบ อะป้าเราไม่เอาค่ะใบร้อยยี่สิบ
ป้าก็ต่อรองต่อรองจนเหลือ ใบละร้อย
พอพอพอตกลงกันใบละร้อย
อะป้าเราก็ซื้อค่ะ ซื้อซื้อใบละร้อยนะคะ
แล้วทีเนี้ยพอพอเดินเดินเดิน
ออกมาจากตรงนั้นนิดนึงแล้วป้าก็เอกใจ

แล้วทีนี้พอดูลอตเตอรี่อ้าว
อ้าว เนี่ยครับเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นั่นคือในม
ของคนที่เขาถ่ายคลิปนะก็คือคุณอรพันธ์นี่แหละครับ
เขาบอกว่าจากเหตุการณ์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการหลอกขายนะ
คือเรื่องอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดดูแต่เลขอย่างเดียวไง
ไม่ได้ดูวันที่ออกนั่นไงครับ
เอางี้พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ต เขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะครับ
บางคนบอกว่าคอมเมนต์มานะบอกว่าไม่ได้ขายให้แต่เต็มใจที่จะคืนเงินให้แบบนี้มันดูแปลก
เหมือนเป็นการยอมรับไกลว่าก็เขาทำผิด
ขอโทษขอโทษ เออบอกให้จบเรื่องงั้นคืนเงินลักษณะแบบนี้
นี่บางคนพูดแบบเดียวกับผมเลยคือมันชัดเลยบอกว่าเอ้า

ก็ยืนยันไปสิว่าเราบริสุทธิ์ใจไม่ได้ขายแบบนั้น

มันจะเห็นพฤติกรรมเลยนะครับว่าอ้าวสรุปแล้วเขามาขายให้จริงหรือไม่
แล้วมีการยื่นเงินเปลี่ยน ลอตเตอรี่กันเห็นกันเลยหรือเปล่า
และยังไงซะก็พึ่งพาเจ้าหน้าที่ดีที่สุดอย่าเพิ่งมาตัดสินกันเอง
ยังนะคะเป็นการนำเสนอเรื่องของคลิปเล่าให้ฟังแล้วมันเป็นมายังไง
ทีนี้ต้องให้ความยุติธรรมเพราะว่าเราต้องไปตามหาคุณลุงที่ขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ
อยากจะฟังซิคุณลุงขายลอตเตอรี่ผิดวันจริงหรือเปล่า
แล้วขายให้ผู้หญิงคนนี้จริงหรือไม่
นี่ค่ะพ่อค้าลอตเตอรี่รายนี้ชื่อว่าคุณปริญญาสิทธิ์ศักดิ์นะคะ
พาทีมข่าวของเราไปเลยไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ
จุดนี้อยู่แถวตลาดหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะบอกว่า
ก็วันนั้นมาเดินขายลอตเตอรี่ตรงนี้แถวตลาดน้องฉาง
จริงแต่ยืนยันไม่ได้ขายสลากที่ไม่ตรงงวดให้กับคุณป้า
ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยไม่ใช่
มันอาจจะมีคดีพลิกก็ได้นะ อ้าวไม่แน่

อย่างไรก็ตามคุณปริญญาเนี่ยแจ้งความเอาผิดเจ้าของคลิปด้วย

ไว้ที่สพนฉางข้อหาอะไรบ้างนะคะ
ก็คือโพสต์ขึ้นโลกโซเชียล

แล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์

ยืนยันอีกครั้งว่าบริสุทธิ์ค่ะ
ไปฟังเสียงคุณปริญญาค่ะ

คุณไปสาบานผมก็เคลือบไปท้าได้เลยครับ
ไปสาบานได้เลยนะครับ
โอ้โหนี่ไงท้าทายไปสาบานอีกแล้ว
คดีอะไรที่เกี่ยวกับลอตเตอรี่สาบานตลอด

เอ้าท้ายที่สุดแล้วนะคะ
เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรเป็นหน้าที่ของ
เจ้าหน้าที่ ตำรวจค่ะ

ถ้าจะว่าความต่อก็ไปในทางศาลเลย